ไปตากไหม ไปตากไปดูน้ำตกทีลอซู ไปตากค่ะ
โอ้

น้ำตกทีลอซูนะครับต้องล่องผ่านเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ไปจนถึงน้ำตกทีลอซูตามลำน้ำแม่กลองนั่นเอง
บรรยากาศสองฝากฝั่ง
เต็มไปด้วยภูเขาหินผาและแม่กไม้นานาพันธุ์ครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะที่นักท่องเที่ยวนิยมเลือกใช้ในการเดินทาง
คือมันมีหลายเส้นทางในการเดินทางไป
จะเล่าให้ฟังแล้วกันว่าไปยังไงได้บ้าง
แต่หนึ่งวิธีที่ไปได้ก็คือล่องเรือไปแบบนี้
กว่าจะไปถึงก็ใช้เวลาสักพักนะครับคุณผู้ชมครับ
มันขึ้นอยู่กับความเชี่ยวถูกต้องครับน้องใบตอง
กว่าจะไปถึงเนี่ยเราจะได้เห็นกับน้ำตก
แล้วก็ได้เห็นกับรุ้งกินน้ำแบบนี้ สวยมาก
ระหว่างเส้นทางที่เดินทางไปเนี่ยนะครับโอ้โหเห็นแล้วแหม
อยากได้ไอศกรีมเรนโบสักถ้วย คุณหิวเหรอคะ?
สมัยก่อนเด็กเห็นลุงกินน้ำอย่างนี้ไม่ได้นึกถึงไอติมตลอดเลย
สีมันจะมีเจ็ดสีสลับกันไปสวยงาม
ถูกต้องครับเขาบอกว่าไอ้รุ้งกินน้ำตรงนี้จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาสักเก้าโมงถึงสิบโมงของทุกวัน

เพราะว่าองศาของแสงมันได้พอดีกับน้ำตกตรงนี้
มันก็ตกกระทบกันเกิดเป็นรุ้งกินน้ำขึ้นมาสวยงามจริงนะคะ
ใช่ครับอย่างวันที่เขาไปกันนะครับวันนี้ที่ไปถ่ายภาพมา
สำหรับผู้สื่อข่าวของเราที่จังหวัดตากเนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลาสักประมาณชั่วโมงครึ่ง
ก็จะเดินทางไปถึงแล้วล่ะก็คือน้ำตกที่ล่อสู้
เข้าไปก็จะเห็นแบบนี้เลย
สวยมากปกติเคยเห็นจากภาพถ่ายนะคุณ
ครับซูซ่าซูซ่านี่แหละครับ
คุณเข้าไปนะสิ่งแรกที่คุณจะรู้สึกคืออะไรรู้ไหม
ละอองน้ำใช่คือมันเย็นมันจะเหมือนละอองน้ำ
คุณมันจะเหมือนกับสเปรย์น้ำที่คุณฉีดใส่หน้าตลอดเวลา
เป็นไอน้ำชุ่มฉ่ำตลอดเวลา
ใช่แล้วล่ะครับเขาบอกว่าเป็นน้ำตกที่ขึ้นชื่อว่าสวยงามและยิ่งใหญ่มากที่สุดในเมืองไทย
ตั้งอยู่ตรงนี้ผมย้ำอีกทีแล้วกันเผื่อจะไปกันไม่ถูก
ก็ที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าอุ้มผางอำเภออุ้มผางจังหวัดตากนั่นเอง
เล่าให้ฟังเผื่อเป็นความรู้นะทีลอซูเนี่ยเป็นภาษากะเหลี่ยงนะ
แปลว่าน้ำตกดำครับคือมีลักษณะเป็นน้ำตกภูเขาหินปูนขนาดใหญ่นะ
แล้วก็ลำน้ำทั้งสายจะตกลงสู่หน้าผาที่สูงชัน
มันก็เลยมีละอองน้ำที่ฟอด
ออกมาแบบนี้ มันสวยมากเลย จริงค่ะ ใช่แล้วน้ำน่ะไหลแรงตลอดทั้งปี
น้ำตกทีลอซูถือว่าเป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่
ใหญ่ใหญ่เป็นที่หกของเอเชียนะ
ถ้าในระดับทวีปเอเชียของเราใหญ่เป็นที่หกเลยครับ
แล้วก็มีช่วงเวลาเปิดปิดให้ได้ชมด้วยนะครับ
คือช่วงนี้ที่ต้องมาบอกเพราะว่าเขาเริ่มเปิดแล้ว
ในช่วงเดือนตุลาคมยาวไปจนถึงพฤษภาคม

ผมว่าให้วางแผนกันไว้ตั้งแต่เนิ่น

ช่วงหน้าหนาวคุณไปที่จังหวัดตากคนเยอะด้วย
แล้วบรรยากาศดี อากาศจะดีมาก
ยิ่งได้แวะชมเที่ยวน้ำตกทีลอซูด้วยแล้ว

บอกเลยนะว่ามีหลายพื้นที่เขาทำเป็นคล้ายรีสอร์ท
มีที่พักใหม่เกิดขึ้นเยอะ
คือที่บอกว่าใหม่เกิดขึ้นเยอะแบบนี้
เพราะว่ามันยังใหม่อยู่แล้วควรจะไปเที่ยวกัน

ที่นี่เขาก็จะมีจุดกลางเต็นต์ด้วยสำหรับใครที่ชอบแบบลุยหน่อย
เพราะว่าจริงการไปเที่ยวน้ำตกทีลอซูอย่างที่คุณชนะบอกว่า
สามารถไปได้หลากหลายเส้นทางทางเรือใช่ไหมเรือยางแล้วก็มีรถด้วย
ไปทางรถก็ได้ เออก็ได้เหมือนกันแล้วแต่คนชอบว่าจะอยากเดินทางในรูปแบบไหน
เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็คือวางแผนการท่องเที่ยวการเดินทางกันให้ดี
ไม่ได้เปิดทุกช่วงไม่ได้เปิดทุกฤดูนะคุณผู้ชม
ช่วงนี้เป็นช่วงที่มันสวยมาก
เห็นกับตาของตัวเองว่ามันจะสวยขนาดไหน

แต่ในรูปเห็นแต่ในภาพในวีดีโอในทีวีเนี่ยถ้าเห็นของจริงเนี่ยจะสวยขนาด

ถ้าไปตอนนี้เขาจะไม่จ่ายค่าตัวเรา

ได้แต่รีบปักหมุดเอาไว้ว่าต้องไปในช่วงนี้
หน้าหนาวเนี่ยตุลาจนไปถึงพฤษภาคมมีเวลากันไปยาวนะคะคุณผู้ชม